ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอก
ผมไม่ต้องการไม่หวนคืนกลับ

เดินทางไปสถานีขนส่งคนแน่นสถานีรถไฟคนแน่น

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
คุณชุวิตไปไหนมาวันนี้ไปห้อยโหนโจรทะยานที่ไหนมาคะ?
คุณรู้ไหมว่าคนอยู่กรุงเทพเขากำลังจะกลับบ้านกัน
เดินทางไป สถานีขนส่งคนแน่น สถานีรถไฟคนแน่น ปีใหม่ไง
รถกำลังเดินทางออกจากกรุงเทพ

ลักเล็กขโมยน้อยปีนบ้าน

บ้านหลังนี้ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวปีใหม่งัด
ซะเลยเวลามันจังหวะมันเหมาะทีนี้ทำยังไงครับ
ผมก็ไปให้ดูรู้จักกับหน่วยงานตำรวจ

ของบัญชาการตำรวจกองปราบปรามขึ้นอยู่กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เขาตั้งมาตั้งแต่ปีสองสี่เก้าหนึ่งแล้ว
ผมไปมีโอกาสคุยกับพันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ที่มีหน้าที่ค่อนข้างจะหนักนะ

จับกลุ่มคนร้ายที่สมัครพักพวกมาก
นะจู่โจมระงับเหตุฉุกเฉินนะครับ
ลักษณะเป็นการทีมที่ปฏิบัติการเนี่ย
เพื่อให้เกิดความน่าเกรงขามต่อคนร้าย

ทำงานร่วมกับศูนย์วิทยุรถสายตรวจเคลื่อนที่เร็วอย่างมีประสิทธิภาพ

เพราะฉะนั้นให้ประชาชนอุ่นใจหน่อย
เพราะว่าโอ้โหอาวงอาวุธชุดพร้อมนะฮะ
เขาเรียกว่าเป็นการจู่โจม

การจราจนก่อวินาศกรรมจับกลุ่มคนร้ายที่พวกมีอาวุธร้ายแรง

ก้อนเป็นแก๊งอะ มันต้องเจออย่างนี้เป็นการสนับสนุนหน่วยงานของพวกท้องที่เขานะและ
ตอนนี้ก็กระจายพื้นที่ไปอยู่ในจุด เขาเรียกอะไรนะจุดเสี่ยง ภัย นะจุดเสี่ยงทั้งหลายที่จะมีเกิดเหตุพวกนี้ขึ้นน่ะดังนั้นเดี๋ยวไป จุด เสี่ยง

เพื่อจะป้องกันเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่
อันนี้เป็นทางเจ้าหน้าที่นะฮะก็เตรียมทั้งรถนะฮะพื้นที่ ทุกๆคนทั้งรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทางด้านนี้
ทั้งหน่วย หน่วยนู้นนะหน่วยนู้นสำคัญนะเพราะว่ามองไม่เห็นหน้านะครับ
เดี๋ยวลองไปดูสิครับว่าความเตรียมพร้อมของเจ้าหน้าที่เขาเป็นยังไงบ้าง
เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมนะฮะ วิทยุ ซึ่งจะใช้ในการสื่อสารนะฮะอันนี้สำคัญนะครับ
เจ้าหน้าที่แต่งเครื่องแบบ เต็ม เต็มยศนะฮะไม่มี
แบบนอกเครื่องแบบนะฮะงานนี้
เพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนนะฮะ
ถ้าถูกเรียกถูกตรวจ

ถือว่าในช่วงนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา

เพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนครับ
ที่นั่งอยู่ข้างผมนี้คือพันธุ์ตำรวจเอก
ต่อศักดิ์สุวิมล
ท่านเป็นผู้กำกับเอาง่ายตามชาวบ้านแล้วกัน

ซึ่งจะระดมกำลัง
ตรวจสอบจุดเสี่ยงจุดพื้นที่ต่าง
ในกรุงเทพมหานครเพื่อให้ประชาชนอุ่นใจ

ท่านมีแผนยังไงเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ถ้าคนเดินทางออกต่างจังหวัดเนี่ย
แหมมันเป็นโอกาสของไอ้พวกแก๊งพวก
ลักเล็กขโมยน้อยปีนบ้านหรือแม้กระทั่งการก่ออาชญากรรมต่าง
ทั้งหลายรูปแบบก็อยากจะต้องคุยกับท่านแหละครับ
เพื่อประชาชนเนี่ยต้องดูไว้นะครับ

ท่านครับในช่วงที่เป็นวันหยุดนี่ท่านมีปฏิบัติการมีแผนยังไงบ้างครับ
คือในช่วงเจ็ดวันอันตรายเนี่ยนะครับ
ช่วงรณรงค์เนี่ยเราทำอย่างนี้มาทุกปีอยู่แล้ว
ในช่วงเริ่มต้นของการที่พี่น้องประชาชนจะออกเดินทางกลับบ้านในต่างจังหวัดเนี่ย
เราจะดูแลในเรื่องของสถานีขนส่งเพราะจะมีปัญหาเรื่องเรื่องการล้วงกระเป๋าการลักขโมย
นะครับในส่วนนี้วันนี้เราจะเห็นวันนี้เป็นวันแรกซึ่งเราจะส่งกำลังรถสายตรวจ
และพร้อมกำลังเดินเท้าเพื่อดูแลความปลอดภัยที่สถานีขนส่ง
ตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกคนจะเริ่มทยอยออกแล้วครับไล่ได้ทั้งยี่สิบแปด
เราก็จะมีกำลังไปที่สถานีขนส่งทุกที่ทั้ง สถานีรถไฟที่ หัวลำโพงครับ
เราก็จะเราจะไปด้วยนะครับแล้วมันก็มีอยู่แล้วในขบวนรถไฟเนี่ย
ในสายเหนือสายใต้เนี่ยมันเป็นโครงการโพลินิเทนเรามาทำทำมาสี่ปีแล้วก็จะ
วสี่บนขบวนรถไฟไปกับท่านด้วย
เพื่อป้องกันเหตุต่างบนขบวนรถไฟ
มีมีจุดที่เป็น จุดสถานีหรือจุดอะไรที่
ประชาชนเขาจะรู้ไหม

เราก็จะไปสารกับท้องที่แต่เราเนี่ยจะวอสี่เดินเท้าโดยใช้ใช้ชุดลักษณะอย่างนี้

เพราะว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าการตัดโอกาสการกระทำความผิดของคนร้าย
มันจะตัดวงจรอาจกรรมคือเหยื่อคนร้ายและโอกาส

ใส่ชุดเครื่องแบบลักษณะอย่างนี้เลยครับ
ไปเป็นการเป็นการป้องปรามให้ในในสถานที่ ขนส่งสถานีขนส่งต่างๆ
แล้วก็ในช่วงเทศกาลเขาดาวน์
เราก็จะมีชุดสายตรวจพร้อมวสี่เดินเท้าเหมือนกันทั้งสองจุดนะครับ
จะอยู่กับท่านตลอดงานเขาดาวน์นะครับ
แล้วก็ในปกติก็จะมีรถสายตรวจตรวจในพื้นที่อยู่แล้ว
ร่วมกับทางสายตรวจเป็นการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งดูแลบ้าน
ร่วมกับท้องที่ถ้ามีเหตุอุกชะกันที่เกินขีดความสามารถของโรงพัก
ชุดพร้อมหมดทั้ง ใช่ครับอันนี้หน่วยหน่วยสวาสตร์หรือหน่วยสวาสตร์ทีมครับ
สยบ ลิปูสถาน
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ท่านครับประชาชนฝากถามมาว่า
หน่วยคอมมันโดกับหน่วยสวาสตร์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันครับคือคือเปลี่ยนแค่ต่าง

แต่ลักษณะการฝึกแล้วก็การทำงานเหมือนกัน

เด็กของเราไปฝึกก็จะมาประจำอยู่ที่กองร้อยที่หนึ่ง
นะเป็นหน่วยก็หน่วยหน่วยหน่วยปฏิบัติการพิเศษอันนี้จะ standby อยู่หน้าที่ตั้งเมื่อมีเหตุอันอุกฉกรรจ์เกินขีดความสามารถของโรงพักร้องขอหน่วยปฏิบัติการพิเศษมาเราจะเคลื่อนจากนี้ไปไม่เกินสิบห้านาทีครับผมเข้าใจถูกไหมครับท่านผู้กำกับครับหมายความว่าท้องที่แต่ละท้องที่เนี่ยก็จะมีกำลัง ของท้องที่ ของทางกองปราบก็จะเป็นหน่วย
กรณีถ้าเกิดประชาชนเนี่ยเขามีเรื่องเหตุด่วนเหตุร้ายก็ยังใช้การโทรศัพท์ ใช้โทรศัพท์เลขหมายหลักก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งในส่วนของกองบัญชาการสอบสวนกลางเราใช้หนึ่งหนึ่งเก้าห้าก็คือกองใช่ หนึ่งหนึ่งเก้าห้า
ก็คือกองปราบเราจะเป็นศูนย์รับแจ้งเหตุด้วยหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้า
โทรมาได้ครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าห้า ใช่ครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถ้าไม่ไม่ท่านจำง่ายๆก็หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ เพราะเราทำงานประสานประสานการปฏิบัติกันอยู่แล้วระหว่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษของเราครับ
ท่านผู้กำกับครับเดี๋ยวจะให้ประชาชนเกิดความอุ่นใจ
จะขอให้ท่านได้ไป ให้ไปดูทางความเตรียมพร้อมของทางเจ้าหน้าที่หน่อยได้ไหมครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง
จนท่านกลับเราก็จะไปรับที่สถานีขนส่งเหมือนกัน
จะดูแลท่านหลังจากท่านกลับมาด้วยเจ็ดวันอันตรายช่วงนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับประชาชนคนไทยนี่ก็อุ่นใจนะครับ
ผมทำหน้าที่เป็นคนกลางมาถ่ายมาให้เห็น

ระหว่างที่ท่านเดินทางไปท่องเที่ยวกับครอบครัวไปต่างจังหวัด

กลับมาเอ๊ะทำไมบ้านถูกยกเขา

หน่วยสถานริปู

แหมคนคิดชื่อหน่วยนี้เหลือชั้นจริงๆครับเดี๋ยวต้องไปดูซะหน่อยครับ
ต้องไม่สยบสยบสยบริปูสถาน
ท่านภูมิกับต่อศักดิ์ครับหน่วยสยบ ริปูสถานเนี่ยมันมีความหมายยังไง
มีความเป็นมายังไงแล้วโอ้โหชุดนี้ดูแล้วมันประชาชนจะเห็นอย่างนี้ก็จะตกใจไหมเนี่ย
หรืออุ่นใจ
อยากจะให้ภูมิกับได้ชี้แจงถึงหน่วยนี้หน่อยครับ

ชุดนี้จะเป็นชุดที่เราสแตนบายไว้

เมื่อเรียกชุด เรียกร้องขอการสนับสนุนเราก็จะส่งชุดนี้เข้าไป
ให้เข้าไปในที่ที่เกิดเหตุได้เร็วที่สุด
ครับ อันนี้หมายถึงว่าเครื่องไม้เครื่องมือ แบ่งสูงที่สุดแล้วครับ

ครับครับผมก็จะประกอบด้วยอาวุธปืนปืนกลอย่างที่ชาวบ้านเรียก

ก็จะมีอยู่ประมาณสามสิบนาย
เตรียมพร้อมไว้ระหว่างที่ช่วงเจ็ดวันอันตราย

ต้านการก่อการร้าย

ก็ไปเที่ยวพักผ่อนไหว้เข้าวัดเข้าวาดีกว่า
ก่อนที่จะมาเป็นหน่วยสยบริปูสถานก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
ที่อยู่ข้างผมเนี่ยก็มีทั้งเรียนมาทั้ง ลีคอน เรียนมาทั้ง แลนเจอร์
เรียนมาทั้ง หน่วยซิล หรือแม้กระทั่ง นเรศวรสองหกหนึ่งเสือคาบดาบ
โอ้โหเยอะฮะ และคัดออกมากลั่นกรองออกมาจนอยู่ที่นี่แหละครับ
แต่ทั้งหมดนั้นไม่รู้เรียนมาทุกมนุษย์นะฮะมนุษย์กบมนุษย์อะไร
ยังไม่รู้ว่าจะชนะมนุษย์เมียหรือเปล่านะฮะ
คนนี้ก็รักและเคารพเมียเหมือนกันนะครับ
โอ้โหดูคันนี้สิครับ
นะฮะต้องมาดูนะฮะคอมมันโดเดี๋ยวนี้

สยบริปูสถาน
ดูชุดเครื่องแบบนะอาวุธ

มีรอกที่จะดึงได้อีกนะฮะ

ดีใจนะครับที่เห็นความพร้อมเพรียง

ก็ต้องไปติดตามดูหน่วยคอมมันโดแล้วครับ
ที่จะไปสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในกรุงเทพ

ในช่วงเจ็ดวันอันตราย
เพื่อให้ประชาชนมั่นใจ
ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด

ก็ต้องมอบหมายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

และพื้นที่ทั้งหมด

เจ้าตีถือ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

แถว ตรง ตามระเบียบ
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายกระเป๋าตังค์โทรศัพท์แขวนไว้ด้านหน้าตัวเองอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
อ้าว
วันนี้ผมก็มีโอกาสคุยกับพันธุ์ตำรวจเอก
กฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจ
ก็บอกว่ามีโครงการที่แหมประชาชนช่วงวันหยุดเทศกาลนี้ชอบเหลือเกิน

ฝากบ้านไว้กับตำรวจไอ้ฝากบ้านตำรวจนี่ทำยังไงบ้างล่ะ

ข้อแรกทำได้ก็คือมาแจ้งที่โรงพักเองเลย

ข้อที่สองโทรศัพท์
โทรศัพท์หาตำรวจแล้วครับที่โรงพักนะฮะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบนะที่บ้าน
สามก็คือดาวน์โหลดแบบฟอร์ม
จากเฟซบุ๊คหรือจากเว็บไซต์ของสถานีตำรวจ
และส่งแฟคมาแจ้งความจำนงที่โรงพัก
แต่ที่สำคัญต้องมีบัตรประชาชนด้วยนะ
เพราะว่าเรา เคยเจอบางทีหมู่บ้านนะ ยืนยันตัวตน
เจ้าของไม่อยู่น้อยไอ้คนร้ายมันดอดมาทางไงรู้ไหม
มารถกระบะแล้วมาบอกว่าอ๋อ
เจ้าของบ้านให้เขามาช่วยขนของ

ท่านที่เดินทางไปต่างจังหวัดในเทศกาลปีใหม่นะ
ถามข้างบ้านดูซิว่าเดินทางไหมไปไหน หรือเปล่าอืม
ก็ต้องบอกข้างบ้านไว้ด้วยจะได้รู้จะได้รู้กัน
แล้วก็แจ้งความจำนงไปยังโรงพักนะฮะ
เพราะโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนี่
ผมว่าเป็นเรื่องที่ใช้ได้แล้วก็เรื่องที่ควรกระทำ
ดังนั้นท่านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ท่านสั่งไว้นะครับแจ้งมากำชับให้เพิ่มตำรวจตรวจตรา
ดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยบ้านเรือนประชาชน

รู้สึกว่าทันสมัยนะเอาแอปพลิเคชันมาด้วยนะ
ใช่ค่ะคือจะบอกว่าคนเนี่ยค่อนข้างชอบโครงการนี้มาก
แล้วก็จำนวนคนที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มมากขึ้นทุกปีด้วย
เขามีแอปพลิเคชันอะไรรู้ไหมคุณมิ้น
เป็นแอปพลิเคชันไลน์มาใช้เสริมในการปฏิบัติงานของตำรวจ

แจ้งคุยติดต่อกันได้เลยว่าอะไรเกิดอะไรเรียบร้อยไหมยังไง
คือช่วงเจ็ดวันนี้มันเป็นช่วงเจ็ดวันอันตรายแล้วครับ

เมาแล้วขับไม่เคารพกฎวินัยจราจรนะฮะ
ขับรถทำให้เกิดอุบัติเหตุปีที่แล้วเนี่ยเกือบ สี่พัน ลายนะ
เสียชีวิตไปก็ร่วมห้าร้อยนะฮะ
เขาเรียกว่าวันหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตห้าสิบเจ็ด ค่ะ
บาดเจ็บมากกว่า สามพัน นะฮะ
เพราะฉะนั้นในการเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ย
ก็แนะนำให้ท่านประชาชนอย่าดื่มสุราเลยนะ

แล้วก็การขับรถไปในช่วงหนาแน่นเนี่ย
คุณมิ้นมีน้ำใจกันหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แบ่งกันช่วยกันใช้รถใช้ถนนเนี่ยเราใช้ร่วมกัน
ก็มีน้ำใจใจเย็นช่วงนี้อากาศเย็นนะ
ก็จะได้แบบว่าใจเย็นกันหน่อยใช้รถใช้ถนน
ทีนี้เขาบอกว่าปีนี้ตำรวจนำเอาเทคโนโลยีใหม่มาใช้
เขาบอกพื้นที่นำร่องเลยสนมีนบุรี
ทีนี้ทำยังไงครับเขามีกล้องขนาดเล็กครับ
เหน็บที่กระเป๋าเสื้อน้ำหนักร้อยเจ็ดสิบกรัมเป็นกล้องบันทึกนะ
แหมผมว่าต่างคนต่างบันทึกนะเดี๋ยวนี้ สู้กันสู้กัน
ประชาชนก็บางทีก็ถ่ายนะครับก็บอกว่าไม่เป็นไร
ท่านรองโฆษกตำรวจเนี่ยท่านพันตำรวจเอกกิจสนะ
บอกไม่เป็นไรถ่ายเลยนะครับให้ถ่ายให้เต็มที่เลย

ทางตำรวจก็จะมีกล้องตรงนี้แหละครับ

ทึกเหมือนกันครับเพราะว่าก็เจอหลายทีบางทีแบบ

มันใช้ได้นะ บันทึก นะครับ เป็นประจักษ์พยานที่ชัดครับ ใช้ได้คุณมันเป็นภาพหลักฐานที่ชัดเจน และมัดแน่นเลยล่ะอ่าคุณผู้ชมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะอุ่นใจกันมากขึ้นนะสำหรับใครที่ต้องเดินทาง
ไปต่างจังหวัดพาครอบครัวไปท่องเที่ยวเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ใช้รถใช้ถนนปลอดภัยระมัดระวังด้วย
คุณชุวิตพาไปดูหน่วยคอมมันโดมาแล้วว่ามีหน่วยลาดตระเวนคอยที่จะ

คอยดูแลเรื่องของความปลอดภัยรวมถึงโครงการฝากว่อนไว้กับตำรวจ
ใครสนใจก็ไปติดต่อเข้าโครงการได้เหมือนกัน
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้คุณผู้ชมคะ
เราจะมีต้องบอกว่าที่สุดแห่งปีคดีฆาตกรรมมาสรุปรวมให้ฟังกันด้วย

ที่สุดเลยนะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่แหละที่สุดของคดี ฆาตกรรม
ต้องติดตามค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ